วันนี้มาติดตามเรื่องของเทคโนโลยีใหม่ๆมาอัปเดตเทรนด์ของแวดวงไอทีกันบ้างครับ
ช่วงแรกไปที่เกาะสมุยกันก่อนครับ
คุณผู้ชมครับเกาะสมุยเป็นพื้นที่ห่างไกลน้ำจืดนะครับ
โดยเฉพาะช่วงหน้าแรงแบบนี้นักท่องเที่ยวไปเที่ยวเยอะไปใช้น้ำเยอะครับ
ในการเปลี่ยนน้ำเข็มของน้ำทะเลให้กลายเป็นน้ำจืด
รองรับการใช้น้ำช่วงหน้าแรงแบบนี้ครับ
ติดตามเรื่องนี้จากบรรยายงานของคุณจีรภาสุริสุขครับ
น้ำทะเลบริเวณรอบบ้านปลายแหลม
อำเภอกเกาะสมุยจังหวัดสุราธานี
สูบขึ้นมาเก็บไว้ที่บ่อรับน้ำทะเล
เพื่อรอการเข้าสู่ระบบกรองน้ำเบื้องต้น
โดยจะนำน้ำทะเลที่ได้มาผลิตเป็นน้ำปลาปลา
ซึ่งเป็นเทคโนโลยีในการกรองน้ำทะเลให้กลายเป็นน้ำจืด
จริงๆแล้ว เอ่อ เหมาะกับในทุกพื้นที่
ท่องเที่ยวเยอะ แล้วก็สร้างสร้างรายได้ให้กับ

เรื่องของพื้นที่ที่อาจจะมีปัญหาเรื่องแหล่งน้ำดิบตามธรรมชาติ

เพื่อคัดกรองสิ่งที่เจือปนมากับน้ำทะเลก่อน
พร้อมเติมสารเคมีเพื่อกำจัดสาหร่ายในทะเลออกไปค่ะ
จะเป็นในส่วนของการปรับเปลี่ยนน้ำทะเลน้ำกร่อยค่ะ
ให้กลายเป็นน้ำจืด เพื่อสามารถใช้ในการอุปโภคบริโภคค่ะ
โดยในระบบนี้ค่ะจะเปิดการใช้งานตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงค่ะ
เพื่อให้ทันต่อการใช้งานในการแจกจ่ายน้ำให้กับผู้ใช้น้ำค่ะ
หลังจากนั้นก็จะเข้าสู่การเติมคอลีน
อัตราส่วนที่พอเหมาะลงไปในน้ำ
เพื่อฆ่าเชื้อโรคก่อนเข้าสู่ระบบจ่าย
และจะมีการตรวจสอบคุณภาพของน้ำ
เพื่อให้เป็นไปตามมาตรฐานน้ำดื่ม
ตามมาตรฐานของผลิตภัณฑ์อุตสาหกรรมหรือมอก.
และเข้าสู่ระบบสูบจ่ายน้ำปลาปลา
และส่งจ่ายให้กับผู้ใช้น้ำต่อไปค่ะ
น้ำทะเลที่สูบมานั้นจะใช้ได้เพียงร้อยละสี่
ที่เหลือร้อยละหกสิบก็จะกลับเข้าสู่ทะเล
เพราะมีค่าความเค็มสูงไม่สามารถนำน้ำมาใช้งานได้ค่ะ
โดยในแต่ละวันจะผลิตน้ำปลาปลาจากน้ำทะเลได้ สามพัน ลูกบาทเมตร
เฉลี่ยชั่วโมงละ หนึ่งร้อยห้าสิบ ลูกบาศก์เมตรค่ะ
โดยน้ำที่ผลิตได้นั้นสามารถดื่มได้ทันทีค่ะ

ที่เทียบเท่ากับน้ำดื่มทั่วไปที่วางจำหน่ายค่ะ
ทำให้ผู้ใช้น้ำบนเกาะสมุยไม่ต้องประสบปัญหากับการขาดแคลนน้ำ จีรภาสุริสุข ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน